ข้าวใส่ไข่ สดใหม่ ให้เยอะ
วันนี้คุณไปศึกษาเรื่องราหูราเหอดวงคุณจะดีขึ้นนะราศีคุณอะ

จ่ายเงินบ้างสิผมเชิดชูชีวิตคุณตลอด
แต่ตั้งแต่เธอบอกฉันห้ามพูดถึงเธอฉันก็ไม่พูดแล้วไง
ลอด นะฮะวันนี้ดาวราหูย้ายด้วย
วันนี้ก็ยังมีโอกาสหลายท่านที่ยังไม่ได้ไปไหว้ลาหูก็ยังมี หลายที่ จริงๆแล้วลาหูเนี่ยย้าย
ตั้งแต่ตีสอง ตีสองกับตีสามเมื่อวานนี้คือราหูเนี่ยย้ายไปเป็นที่ ตีสองสี่สิบกว่า
เดียวกันเนี่ยเขาบอกว่าได้ถึงวันนี้แหละอย่างเมื่อวานเนี่ยบางคนที่ไปไห้
ก่อนจริงแล้วช่วงย้ายเนี่ยมันจะเป็นช่วงตีสองกว่านะเราเราขอสักนิดนึงได้ไหมฮะเรื่อง เอาเยอะเลยก็ได้ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงขอหาสคริปต์ก่อนนะ ไปใส่เสื้อสองสีนะ วันนี้วันนี้ไปวันนี้ไปเจอหลายพรรคหลายพวกไงวันนี้
พักอย่างเดียวได้ไหมต้องมีพวกด้วย ไม่ไปหาเพื่อนๆไงนึกออก นะฮะเดี๋ยวจะไปไหว้ราหู เดี๋ยวต้องไปไหว้ราหู พี่หนุ่มไปไหม
คุณเช้าไปด้วยใช่ไหม คุณเช้าไปไหว้ราหู ไปไป เดี๋ยวเสร็จปุ๊บก็ไปเลย
ก็คือไปด้วยกันนี่แหละเอาง่ายเลยนะครับ
ว่าเขาบอกว่าราหูเนี่ยจะย้ายอันนี้เราเอาขอเอามาจากหมอช้างแล้วกัน
ครับนะครับราหูเนี่ยจะย้ายออกจากราศีอะไรบ้าง
ราศีเมทุนก็คือของคุณเนี่ยใช่ไหมของผม
ของผมกรกฎ เอาของคุณกรกฎเหรอเอาคุณไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับเขาเนาะ
ไม่เกี่ยว นะฮะคือราศีเมถุนกับราศีธนู นะครับอันนี้คือที่ราหูจะย้ายออก ครับผม
ซึ่งความจริงแล้วย้ายออกตั้งแต่ประมาณสักตีสองกว่าๆเมื่อวานนี้แล้วล่ะ อืม อ่าฮะ
คือสิบกันยายนถ้าสมมุติเราจะนับจริงตีสองกว่าก็คือวันนี้
กันยายนเนี่ยพระราหูย้ายราศีผู้ที่เกิดราศีเมทุนและก็ราศีธนูเนี่ย
ดวงจะเป็นยังไงครับดวงเนี่ยจะเริ่มพ้นเคราะห์แล้วโอเคจะเริ่มพ้นเคราะห์
เพราะก่อนหน้านี้เจอทั้งพระราหูแล้วก็เจอทั้งพระเสาด้วย
เสาเจอกับราหูบางคนป่วยบางคนต้องขายบ้านบางคนธุรกิจไปต่อไม่ได้
อะไรยังไง เขาบอกลองดูนะฮะลองดูว่าตั้งแต่ประมาณตั้งแต่หลังตรุษจีนมาจนถึงตอนนี้ มีอุปสรรคเยอะแยะ
ชีวิตคุณเป็นยังไงนะแต่วันนี้ฉันนั่งดูรายการของคุณหนุ่มอยู่
เขาบอกคุณหมอลักษณ์เขาบอกจากสถิติอะมันไม่ดีหรอก ลาเมถุนกับธนูเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าหลังจากนี้ เมื่อเมถุนกับธนูคุณมีความจำเป็นที่จะต้องไหว้
เพราะว่าเหมือนกับว่า ส่งเข้าไป ส่งเข้าไปเนี่ยนะครับก็จะเริ่มพ้นเคราะห์ ส่ง ส่งท่าน
เพราะก่อนหน้านี้เธอช่างราหูพระเสามาด้วยเป็นปีตอนนี้พอราหูย้ายออกจากดวงก็จะเริ่มดีขึ้น
แล้วช่วงปลายปีเนี่ยดาวเสาจะย้ายออกอีกดวงหนึ่งเพราะฉะนั้นอดทนสองราศีนี้ช่วงนี้ก็จะดีขึ้นกว่าที่ผ่านมา
แล้วก็ปลายปีเมื่อดาวเสายักษ์ก็จะดีขึ้นมาอีกนะครับส่วนราศีพฤษภ ครับ
ราศีพฤกษบ กับราศีพิจิก เราคิดถึงพิจิกนี่เราคิดถึงใคร ครับผมฮะ
พิจิกเหรอ เจนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ธัญญาธัญญาเลศรามนรงค์
คุณนายม้า อะ คุณนายอ้ำพัชราภา ถูกคุณนายอ้ำพัชราทาทายัง ทาทายังก็ราศีนี้ พี่เบิร์ดธงชัยเมดอินไตก็ราศีนี้ อืม พี่อ้ำพัชราภา อ๋อเมื่อวานนี้น้องอ้ำก็ไหว้ที่บ้าน อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
พิจิกเนี่ยช่วงเนี้ยเดือนเนี้ยจะแรง ที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าคนที่เกิดราศีทั้งพฤษภทั้งพิจิกเนี่ยช่วงนี้จะแรงพอสมควร นะครับเพราะว่าดาวเพิ่งเปลี่ยนใหม่ๆ แต่สักพักหนึ่ง ประมาณสักผ่านไปสัก อืม ครับอือฮึ อืม

มันเริ่มปรับตัวลงลงลงตัวปุ๊บดวงดาวเริ่มนิ่งโดยเฉพาะราศีพิจิก ครับ
ดวงจะเปลี่ยนจากร้ายเป็นดี ดวงจะเปลี่ยนจากร้ายเป็นดีแล้วก็จะมีข่าวข่าวเรื่องงานใหม่ๆ เงินใหม่ๆ อืมอ่าฮะ เออ
เขาบอกว่าการการการเอ่อทำทำบุญพระราหูย้ายจริงๆแล้วบางคนบอกเฮ้ย
ถ้าเราไม่ไหว้เราจะไปทำยังไงไปเติมอะไรเกี่ยวกับแสงสว่างก็ได้
เติมน้ำมันตะเกียงไปบริจาคค่าไฟทุกวัดเขาจะมีบริจาคค่าไฟอยู่แล้ว

ไปทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลโรงพยาบาลสงฆ์อย่างนี้ได้
หรือเอาจริงก็บอกบางคนก็บอกว่าจัดโต๊ะราหูได้ไหม
ก็จัดโต๊ะราหูซึ่งจะต้องไหว้เนี่ยประมาณสักสองทุ่มสิบสองนาที

ทุ่มสิบสองนาทีซึ่งไปดูในเพจของหมอลักษณ์เขาได้นะฮะ

วันนี้แฟนบอกว่าทำไมเราใส่สีดำกัน

ไหว้รา ราหูราหูราหู

แล้วคุณอาจารย์ลักษณ์บอกใครจะมีผลกระทบบ้างไหมคะพี่หนุ่ม?

เป็นสัตว์ในป่าหิมพานไม่มีวันตายเหมือนนกฟินิก
เพราะว่านางบอกว่านางเคยดูดวงนางแล้วมีผู้หลัก

แล้วทีนี้บอกว่าให้แก้เคล็ดโดยการเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อ
ราหูย้ายจากมิถุนเนี่ยไปราศีพฤกษพแปลว่า

ซึ่งบรรดาหมอดูทั่วๆไปนั่น แวะแวะแวะหน่อย แวะนิดนึง มีการแวะนิดนึง นะหมอดูทั่วๆไปที่มีความรู้ แวะนิดนึง
ก็คือของคุณเนี่ยนะฮะราหูทับราศีใครถ้าตามทฤษฎีทางโหรศาสตร์

ป่วยเจ็บตายหรือเอาง่ายรถเสียย้ายบ้านย้าย
มีเรื่องอะ ต้องเปลี่ยนหม้อไฟจะต้องเปลี่ยนท่อประปาเพราะว่าอย่างนั้น ครับ
โดยจังหวัดสถิติเนี่ยมักจะเป็นแบบนี้เมื่อราหูโคจรทับราศีใด
ดูแล้วไม่ค่อยจะดีถูกต้องไหมแต่ต้องถามบรรดาผู้ที่เกิดราศีมิถุน
ราศีมิถุนกับธนูสิ ว่าเวลาครึ่ง
นับตั้งแต่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์คุณถามนะถ้าคุณไม่ถุนกับธนูคุณลองถามตัวเองดู
ตั้งแต่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงวันที่ สิบ กันยายนคือเมื่อวานเนี้ย
สองเนี่ยนะฮะ ดวงชะตามันย่ำแย่ขนาดไหน
ดวงชะตามันเกิดอะไรดูดูในดูข้อจากสถิตินะ
ตั้งแต่กุมภาพันธ์ยี่สิบสองกุมภาพันธ์จนถึงก่อนที่ยาลาหูย้ายเมื่อวานตีสองห้าสิบกว่านาทีเนี่ย
สถิติแล้วคนที่อยู่ในราศีมิถุนกับธนูไม่ต้อง บ้านต้องย้าย
หรือเมื่อกี้เจ็บป่วยตายมีญาติเสียหรืออะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่กุมภาพันธ์มาเนี่ย
สถิติคือย่ำแย่ ย่ำแย่เพราะฉะนั้นสองราศีนี้มิถุนกับธนู
หลังจากวันนี้เป็นต้นไปชีวิตคุณจะดีขึ้น โอ้เยี่ยมเลย
ชีวิตคุณจะดีขึ้น ออกแล้ว เพราะเขาออกมาแล้ว
แล้วก็หลังจากที่ราหูยกเข้าพฤกษบเนี่ยตั้งแต่สิบกันยาปีนี้ถึงสามสิบมีนาคมเลยครับ
ถ้าย้ายแล้วถูกกันหมายถึงว่าถ้าสมมุติลาหูเนี่ยย้าย

ถ้าเราถูกกันชีวิตคุณจะไปไกลมาก

จะดีมากแต่ถ้าย้ายปุ๊บ
เห็นจะมีอะไรดีขึ้นถ้าราหูย้ายแล้วไปทับในมุมไม่ดี ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือเขาบอกอย่างนั้นแน่นอนว่าเออ แน่นอน แน่นอนนะครับ แน่นอน
คุณได้ยินเป็นอะไร นะครับ ได้ยินเป็นอะไร ทุกคนก็มีพื้นชะตาเดิมนั่นแหละตั้งรับให้ดี
อย่างที่หลายคนก็อันนี้ก็คือสรุปกันก็ไปหาดูเอาเอาเอาได้นะฮะ
เมื่อวานตามมาเมื่อวานตามดูสนุกมากเลยพี่
ไม่เกี่ยวคุณแม่อยู่อยู่ อยู่ เมษ มั้ง โมรามีนา ราศี มีน อืม วันนี้เขาโทรเข้ามาหาผมพอดีเลยนะ
เออระหว่างที่ผมกำลังจำไม่ได้แล้วอะก็เลยถามเขาเออมีนามีนานะ
แล้วอาจารย์ลักษณ์ก็บอกว่าเดี๋ยวจะเริ่มดีขึ้น จะเริ่มดีขึ้น จะเริ่มดีขึ้น
แต่ว่าราหูตอนนี้ย้ายทัพโดยตรงก็คือเป็นราศีพฤศพ
อ่าพฤศพเนี่ยคือพฤศพนี้โดยตรงเลยโดยตรงเลย
แต่ว่าคนอยู่ที่อาชีพด้วยนะ ถ้าเกิดอาชีพที่แบบว่าเป็นอย่างนี้
อืมก็จะดีอันนี้นี่อาจจะแบบเอ่อลำบากหน่อย เขาบอกทำงานในวงการบันเทิงจะดี
ดี แสงและเงาพวกแบบนู่นนี่นี่นั่น ออนไลน์พวกเออเป็นเหมือนกับเป็นเงา
ลาหูคือเงาไง ใครที่ทำงานเป็นหลักลักษณะเป็นเงาอะไรก็คือจะดี ครับผม โอเค
แต่ก็ไม่ต้องตื่นตนกนะฮะไม่ต้องแบบโอ้โหทุกอย่างเราต้องกำหนดชีวิตเราเองด้วย
ถูกต้อง พวกนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเอง เออจริง ๆ คือบางคนฟังแล้วเดี๋ยว นี่
แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ก็ไม่มีอะไรนะ

บางคนเอฟเฟคแบบว่ามันอยู่ที่อย่างที่บอกเมื่อกี้ที่หมอลักษณ์เขาพูดไงว่า
มันอยู่ที่ว่าดวงเราตั้งรับยังไงก่อน

เพราะฉะนั้นต้องมีสตินะ

ถิติที่เขาทำมันเป็นโหราศาสตร์
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนอาจจะรู้เอ้ยไม่จริงหรอกไม่เชื่อ

คนที่เมื่อกี้บอกสองราศีที่ดาวหูยังย้ายอยู่เนี่ย

ชีวิตคุณโดนอะไรมาบ้าง นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเมื่อคุณไล่ไปตั้ง ค่ะ

หนักมาหลังจากวันที่สิบ กันยายนชีวิตคุณเริ่มต้นใหม่ได้แล้วนะกันยา
โอเค นะฮะ นะคะ อะก็ถ้าไม่สบายใจก็ลองไหว้ราหูดู ถูกต้อง
นะครับไปไหว้ที่วัดที่ไหนก็ลองดูที่เขามีราง ของดำแปดอย่างหรือไหว้ที่บ้านก็ได้
ศีรษะท้องอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ตำรามีสองตำราตำราหนึ่งก็คือให้ไหว้ที่บ้านได้
อีกตำราหนึ่ง เขาไม่ให้ไหว้ที่บ้าน เขาไม่ให้ไหว้ที่บ้าน เขาให้ไหว้ที่วัด
ใช่เขาให้ไหว้ที่วัด เหมือนวันนี้ก็มีที่วัดไตรมิตรอีกที่หนึ่งมั้งคะ วัดไตรมิตรก็จัดสองวันเลย
คือก็มีมีสองมีสองแบบ อ่าผมก็ไม่รู้อันนี้อันไหนนะก็ต้อง เดี๋ยวต้องไป ครับผมอ่า
ตกลงคุณเค้กคุณหงเกิดราศีอะไรคะ อะไรโอ้อันนี้ไม่รู้จริงจริง
ปาริดากับสิงหา ลักษณะเป็นเหมือนมุนินมุตาในชีวิตพังมาก
พี่หนุ่มไปตามสืบต่อไหม ไม่ได้ตามเลยคือคือ เขายังไม่ยังไม่ย้ายออกจาก
ยังไม่ยอมย้ายสุนัขออกจากคอนโดนะครับบอกว่าแหม
ว่ามีผู้ที่พักอาศัยในคอนโดแห่งหนึ่งในจังหวัดปฐุมธานี
เขาก็เลี้ยงสุนัขพิษบัวไว้เจ็ดตัวตอนนี้ตายไปหนึ่งตัวเหลือหกเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ปล่อยให้เดินเพ่นพลาดอยู่ในคอนโดนะครับ
สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้พักอาศัยเพื่อนบ้านต่างๆนานา
ล่าสุดนะฮะก็เรียกว่า มีทางเจ้าหน้าที่บริษัทของปทุมเนี่ย
เขาก็ไปกับทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเอารถกระบะไปนะฮะ
เอากรงสุนัขไปด้วยเดินทางไปที่คอนโดแห่งนี้นะครับ
เพื่อไปเคลื่อนย้ายสุนัขพิษบูออกจากคอนโด
เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายพยายามเกลี้ยกล่อมเจ้าของสุนัขนะฮะ
บอกว่าให้เอาสุนัขเนี่ยไปที่อื่นแต่สุดท้ายแล้วเค้กหงเนี่ยไม่ยอม นะฮะ
ไม่ยอมโดยให้เหตุผลว่ามีคนให้ความสนใจเยอะเกินไป อืม
และจะเอาสุนัขออกไปแบบเงียบ
หลังจากครบกำหนดสามวันที่ขอไว้ วันนี้ทางเค้กหง ครับ
ได้นำสุนัขหนึ่งตัวลงมาเดินเล่นที่ลานจอดรถด้านล่าง
แต่เมื่อมีผู้พักอาศัยที่อยู่ในคอนโดเห็นสุนัขเดินอยู่
ต่างก็พากันกลัวสุนัขจะเข้าไปกัดหรือเปล่า
จึงเดินหลบหนีไปอีกทางหนึ่งเพื่อไปขึ้นตัวอาคารกันไปอีกฝั่งหนึ่ง
ทางด้านนางสาวกรยากรเหล่าประเสริฐซึ่งเป็นนิติบุคคล
ก็บอกบอกว่าเนื่องจากคุณเค้กเค้กเค้กหงเนี่ยเขาเครียด จึงไม่ให้ความร่วมมือ ฮะ
ประกอบกับสื่อมวลชนบางส่วนสร้างความกดดันเขาในการขนย้ายสุนัข
แล้วก็ถูกลุกล้ำสิทธิ์ของเขา จึงยังย้ายสุนัขไปไม่ได้
นั่นก็คือเจ้าของสุนัขเนี่ยรับปากแล้วนะว่าสามวันเนี่ย

ครบสามยัง วันนี้ครบสามแล้วเนาะ อะไรนะ

ซึ่งตนเองเนี่ยอยากจะขอทุกคนบอกว่าอย่าไปทำให้ทางเค้กหงเนี่ยเครียดนะฮะ
เพราะเราไม่ทราบเลยว่าคุณเค้กเนี่ยเขาคิดอย่างไร
เช้าก็เป็นอย่างหนึ่งเย็นก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง
ส่วนสถานที่ที่จะย้ายสุนัขไปตอนนี้ก็ไม่ทราบว่าที่ไหน
คือเอาง่ายเขาบอกล่าสุดเนี่ยนางก็ออกมาพูดแล้วว่านางเครียดหนักเลยว่า

ไม่รู้ว่าจะย้ายหมาไปอยู่ที่ไหน จริง อ่าฮะ นะ
คืออย่างที่บอกว่าเนี่ยตอนตั้งแต่เที่ยงบอกว่านางก็เอาหมายังเอาหมาออกมาเดินเล่นอยู่เนาะ

ยังจูงเดินเล่นอยู่อย่างเงี้ย นี่นี่นี่ยังเดินอยู่แล้วหมาพิทบูตัวล่ำๆไง กัดสิ ไม่คือคือก่อนหน้า มันกัดไหมเธอ มันถ้าไม่ใช่เจ้าของมันคือโจร
เนี้ยมันมีกัดคนในลิฟต์ไปคนหนึ่งคือคนคนนี้เขาลงลิฟต์มาแล้วก็เปิดปรากฏเปิดหมามันก็ลงจากบันได
มาคนแล้วก็ ลงลิฟต์มา แล้วเปิดมาจ้าเอ๋อ่า อ่าฮะ
กัน หมามันก็คงจะตกใจอะไอ้คนก็ตกใจ พอก้าวออกจากลิฟต์หมามันก็พุ่งกระโดดกัดเลย ครับอืมอ่าฮะอื
เขาบอกว่าตอนนี้นางกำลังหาที่ให้หมาอยู่ใหม่ทั้งหกตัว
แต่ก็หามาหลายวันแล้วแต่ยังหาไม่ได้ ถูก
จริงก็ไม่รู้จะเอาหมาไปไว้ที่ไหน เขาก็ ว่าอย่างนั้น เออ อ่าฮะ เมื่อวานนี้มีนักข่าวไปสัมภาษณ์เขา ไปสัมภาษณ์เขา
บอกว่าออกอีกสามวันออกนะเขาบอกค่ะสิบสองนะวันที่สิบสองเนี่ยต้องไม่เห็นแล้วนะทั้งสุนัขทั้งคนค่ะเดือนกันยาเขาบอกตุลา ครับ ใช่ ตุ อ๋อเหรอนาง เพิ่มเป็นตุลา ไม่หรอกแต่จริงๆแล้วอันนี้มันก็อาจจะเป็น อย่าง
ไปสัมภาษณ์เขาบอกว่าอ่ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ

จะเป็นแบบเพื่อเพื่อปกปิดเออ protect เค้กซึ่งอีกอีกคนหนึ่งของเขาอะไรอย่างเงี้ย protect ตัวเองนั่นแหละ ง่าย อะแต่เมื่อวานนี้ร้านชาบูดังเหลือเกินนะฮะ ถูกต้อง ๆนะครับผม

เนี่ยลูกค้าไปกินบุฟเฟ่ที่ร้านชาบูเนี่ย

เหตุผลที่เก็บเงินเพิ่มเพราะว่า

โมชั่นชาบูทั่วไปก็จะอยู่ประมาณสักร้อยกว่า

แล้วก็ไม่จำกัดเวลาเช่นเดิมเนี่ยนะฮะ
จนกลายเป็นที่ว่าวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก

ซึ่งก็น่าจะเป็นส่วนของเนื้อน่องลายนี่แหละ

ก็เลยสั่งเห็ดเข็มทองเพิ่ม

ลูกค้าจะต้องสั่งผักสั่งอย่างอื่นด้วย

ไม่ใช่จะสั่งแต่เนื้อกับกุ้งอย่างเดียวนะ

ลูกชงลูกชิ้นกินผักกินอะไรบ้าง

บอกว่าไม่ใช่จะไปกินแต่กุ้งกับเนื้อ

จากนั้นเจ้าของร้านก็ขึ้นเสียงดังใส่บอกว่า
ถ้าเกิดจะสั่งเนื้อกับกุ้งอย่างเดียว

หากมาครั้งหน้าจะขอเก็บเงินเพิ่มแล้วนะ

จากนั้นเขาก็บอกเขาก็เดินออกจากร้าน

ต่อมาเจ้าของร้านมาตอบในคอมเมนต์บอกว่า

แล้วก็ได้ไปลงบันทึกประจำวันที่สอนอหัวหมาก

ทานหลากหลายไม่ใช่ทานแต่เนื้อกับกุ้ง

เรียกว่าทานเนื้อกับกุ้งลวก

แล้วหากเจอพฤติกรรมแบบนี้ตลอด
ไม่ใช่เป็นครั้งคราวแต่เป็นครั้งคราว
เรารับได้แต่ถ้าทานแบบไม่จำกัดเวลา
เนื้อขั้นต่ำหกถึงสิบสองจาน

ถ้าคุณคิดว่าไม่ยุติธรรมกับคุณ

ถ้ายังโพสต์ให้ร้านเสียหาย
นะเราก็จะใช้ข้อกฎหมายเนี่ย

เขาก็ถามผู้โพสต์ว่าทางร้านเนี่ยติดต่อกลับมาหรือยัง

เขาบอกว่าทางร้านยังไม่ได้ติดต่อกลับมาเลย
ตนก็คงจะไม่ใช้บริการอีกแหละ

กำไรจากค่าเฉลี่ยถูกต้องไหมฮะ

ถ้ากินเพอร์เฮดเยอะขึ้นนั่นคือกำไร
กำไรมันอาจจะเหลือมากเหลือน้อยมันแล้วแต่

ถ้าหากกินเยอะแล้วมาคิดเงินเพิ่ม

อย่างไรก็ตามตนอยากจะขอโทษทางร้านชาบูสาขาอื่นด้วยนะฮะ

ไปดูที่ร้านชาบูนางในสาขาพระรามเก้าสี่สิบสามเนี่ย
ซึ่งต้องยอมรับเป็นร้านสาขาต้นเรื่อง อืม

ในโลกออนไลน์ก็มีอีกหนึ่งแฮชแท็กโผล่ขึ้นมา
ซึ่งทางเพจชาบูนางในสาขากรปภึกเนี่ยนะฮะ

ลุงวันเลิศเนี่ยเป็นเจ้าของต้นตำรับชาบูนางใน

คืออย่างนี้ลุงวันเลิศเนี่ย

คือแกเป็นเจ้าของร้านชาบูนางใน

ทีนี้มีคนไปกินร้านแกเยอะ

มันก็มีชาบูนางในเต็มไปหมดเลย

ก็คือถัดไปซอยถัดไปนิดเดียวเอง

ซึ่งร้านแกเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะ

ก็คือเอาง่ายสมมุติคุณไม่มีอาชีพอยากจะเปิด

แล้วคุณสามารถไม่ต้องมาซื้อเฟรนชายกับเขา
คุณสามารถไปเปิดร้านชาบูนางในได้เลย

ทุกคนเนี่ยบอกว่าแกเป็นคนน่ารักมาก เออ อืม

คือหมูหรือเนื้อหรือเนี้ย
เวลาไปกินนะ คือเวลาสั่งไปเนี่ย อ่า

เอออะไรอย่างเงี้ย ล่าสุดลุงวันเลิศ
เจ้าของชาบูนางในต้นตรับจริง

ลูกค้ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่สาขาอื่น

แล้วก็ยืนยันว่าไม่มีนโยบายคิดเงินเพิ่ม

ไม่ได้หรอกคือในเมื่อทุกอย่างมันคือเขาตกลงไปแล้วถูกไหม
ว่าเออมันเป็นคือคือบุฟเฟ่แบบเสียเงินทีเดียว
อย่างพวกหนูไปพวกหนูก็ไม่กินเนื้อบางคนก็ไม่กินเนื้อ
กินแต่หมูกับทะเลเออหนูก็ไม่กินเนื้อ

จริงแล้วกำไรจากร้านชาบูส่วนใหญ่แล้วมันก็เป็นการถั่วเฉลี่ย
จากแบบลูกค้าที่เข้ามาในร้านแล้วก็ถั่วเฉลี่ยกันในเรื่องของกำไร

คนนี้เขาบอกว่าคู่นี้เนี่ยเข้ามาเดือนหนึ่งเนี่ยประมาณสี่ครั้ง

ก็อร่อย ไง ก็อร่อยพี่ อย่างร้านเดิมที่หนูไป

ถ้าหนูเข้าไปแล้วหนูกินแต่ผักกับน้ำซุปล่ะ

เอาจริง บุฟเฟ่ เราก็ต้องไปกินของแพงเขาไม่ลดราคาให้อยู่แล้ว
ไปกินให้คุ้มอันนี้ถ้ามุติจะพูดจริงถูกต้องป่ะ

เราเนี่ยสมมุติจะเอาลูกหลานหรือเกณฑ์คนไปกิน

ทำท้องว่างจะได้ไปกินให้ถล่มแบบนั้นเลยนะ
อันนี้พูดจริงอันนี้ในฐานะที่คนชอบกินบุฟเฟ่
ไปถึงเสร็จปุ๊บสมมุติเสียแค่ค่าหัวอย่างนี้
มันกินเต็มที่นะ

มันไม่ได้ มันก็ไม่ได้เพราะเราไปตั้งใจไปกินบุฟเฟ่ถูกไหมฮะ

ใช่ไง ไม่ต้องเรียกลูกน้องผมก็กินบุฟเฟ่ ใช่ไง

เข้าไปผมกินแบบวันนี้ผมอิ่มอะ

แล้วเสียไม่ได้ผมกินเนื้อไปแค่สองชิ้น

ก็ไม่ได้ไง ก็คิดเต็ม คุณไปแล้วถูกไหมคะ
แต่ขนาดเดียวกันวันนี้ขอให้แยกลุงออกไปนะฮะ

คุณลุงเนี่ยเขาไม่ได้ขายเฟรนชาย
เขาสอนจนทุกคนเจ้าของร้านอ๋อ

ชาบูนางในมันมีอยู่ถึงทั่วประเทศเลย

เราจะไปเจอคนดีแบบนี้ได้ที่ไหน
ขึ้นว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับลุงวันเลิศเลย

จะให้นั่งกินผักกับลูกชิ้นจะไปกินบุฟเฟ่ทำไม
ค่ะ ใช่ คนเที่ยวไปเขาอยากกินเนื้อถูกไหมนะฮะ
ถึงจะอร่อยไงน้ำจ้งน้ำจิ้มด้วยนะ

สรุปที่ฟังมาเรากินบุฟเฟ่แบบผิดไปตลอดใช่ไหมคะ

นะกินถูกแล้วค่ะแต่ตอนนี้เขากำลังแบบว่า
ตะกะในการคิดเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันเอาเปรียบเกินไปหรือเปล่า

ผมบอกได้เลยว่ามันไม่การมาเอาเปรียบแบบนี้

ทานเหลือคิดขีดเท่าไหร่

น้ำอัดลมจ่ายต่างหาก

กุ้งแม่น้ำเพิ่มอีกเท่าไหร่

ร้อยอะไรก็ว่าไปเออแต่ไม่ใช่แบบว่าไม่มีข้อกำหนดแล้ว
บอกว่าเออกินบุฟเฟ่เลยแล้วก็ คือสุดท้าย กินเยอะไปไม่ได้
เพราะว่าบางร้านเนี่ยเขาจะทำอย่างพี่หนุ่มบอก
ก็คือเขาเขียนที่ร้านเลยว่าถ้าทานเนื้อเนี่ย
บุฟเฟ่เนี่ยให้จำนวนสี่ถาดเท่านั้น
คือเขากำหนดมาก่อนเลยกุ้งสามถาดอะไรประมาณนี้ในราคานี้ มี กำหนดเหรอ
มีบางร้านมีสมมุติอย่างนี้กุ้งสามถาดถาดที่สี่เนี่ยคิดอีกเจ็ดสิบบาท
แต่อันนี้คือมันไม่ได้มีอย่างนั้นไง
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือพอเป็นคำว่าชาบูนางในแล้วเป็นแฟรนไชส์อย่างเงี้ย
แน่นอนว่าในแต่ละร้านอะคือมันเหมือนแบบจำเป็นที่จะต้อง
ราคาเหมือนกันป่ะใช่ ไหม มาตรฐาน ต้องใกล้เคียงกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ มาตรฐานมันต้องใกล้เคียงกัน
คือผมเคยทำไงผมเคยทำผมเคยทำขนมไม่ใช่ชาบูทำเมื่อก่อน
ไอซ์มอนสเตอร์ ไอซ์มอนสเตอร์ไงที่ดังๆสยามไงเมื่อก่อนกินบ่อย น้ำแข็งใสๆที่ ผมปล่อยแฟรนไชส์ไป
ถูกไหมฮะเปิดกัญชัยไปปุ๊บอย่างเงี้ยสมมุติว่ามีนะ
บางร้านเนี่ยคนไปซื้อเนี่ยสั่งน้ำแข็งอย่างเดียว
ซึ่งผมไม่ขายสั่งไซรับกลับบ้านเป็นขวด
ธรรมดาสาขาใหญ่ไม่ขายนะ แต่สาขานู้นขาย อ่าฮะ
สาขาเล็กขายหรือแม้กระทั่งอะวันนี้ผมไม่มีลิ้นจี่
คือวันนี้ทุกผมสั่งประกาศไม่มีลิ้นจี่หมดเลย อ่า
มีบางร้านเอาลิ้นจี่กระป๋องมาใส่ขาย
อย่างนี้คือมาตรฐานมันก็ผิดมันก็ผิดเพี้ยนแล้ว
คนก็จะกลับมาด่าต้นต้นแบบต้นตำรับว่า ไม่มีลิ้นจี่
ทำไมไม่มีลิ้นจี่ร้านนู้นเขายังมีเลย อ่า

บางทีก็คุมลำบากคุมยาก
แล้วยิ่งของลุงเนี่ยบางทีพอให้ไปฟรีปุ๊บเนี่ย

แต่มันเป็นเจ้าแรกเลยนะ เจ้าแรกเพราะ อร่อยมาก
ตอนนั้นพี่เช้าไปที่สยามขายไม่ทันเลยนะ

ไม่ใช่สิ ขายจ่ายดีขายดี ขายดีมาก

ไม่เขาติดปิ้งย่างแล้วนะเขาติดปิ้งย่างอยู่

นมของโอ๊คโอ๊ค ไอ้อีบ้าเขาไม่เคยทำ เขาไม่ทำ ของใครว่าของกึ้ง

ร่วมมือโพสต์ข่าวทหารอเมริกันติดโควิด
แล้วก็หมูไก่เป็นเอดนั่นเองนะครับผมนะครับ
วันนี้ครับที่สำนักตำรวจแห่งชาตินะครับ
พลตีนะพลตำรวจตรีพันธนะนะครับผมนะฮะ
หัวหน้าชุดประสานความร่วมมือกับศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมนะครับ
กระทรวงดิจิทัลนะครับเพื่อเศรษฐกิจและก็สังคม

ดำเนินคดีเกี่ยวกับการเสนอข่าวอันไม่เป็นความจริงครับ
บิดเบื้นข่าวสารในศาลการณ์ฉุกเฉิน
ตามพรบคอมพิวเตอร์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ
แล้วก็พรกรการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพศ

ด้านพลตำรวจตรีนะครับพันธนาได้เปิดเผยว่า
ช่วงวันที่ หนึ่ง สิงหาคมถึง เก้า กันยายนนะครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยได้จับกลุ่มผู้โพสต์ข่าวปลอม
ข่าวบิดเบือนจำนวนสิบรายนะครับ
ซึ่งเป็นผู้ที่โพสต์ข้อความผ่านทางทวิตเตอร์แล้วก็เฟซบุ๊กนั่นเองนะฮะ
เกี่ยวกับข่าวสถานอเมริกันที่พักอยู่ในโรงแรมกลางกรุงนะครับ
ติดเชื้อโควิดสิบเก้าจำนวนสิบเอ็ดคน
ผู้ฆ่าเชื้อโควิดสิบเก้าด้วยการกินผลไม้ที่มี
ฤทธิ์เป็นด่างแล้วก็หมูไก่เป็นโรคเอดนั่นเองนะฮะ
ซึ่งทั้งหมดเป็นการนำข้อความอันเป็นเท็จครับ
เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับโดยผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ย
รับว่าเป็นผู้โพสต์ข้อความดังกล่าวจริง
และได้ทำการลบโพสต์นะครับด้วยความสมัครใจ
แล้วก็รับปากว่าจะไม่โพสต์ข้อความนะครับ
ที่เป็นข่าวปลอมบิดเบือนนะฮะในลักษณะแบบนี้อีกครับผม

เป็นข่าวปลอมนะครับอย่าไปตื่นตนกตกใจนะครับ
เมื่อวานนี้ไปไหนมาไหนมีอยู่คนถามเรื่องถ้ำนาคา

วันนี้ผมก็เพิ่งพูดถึงคุณในรายการข่าวเที่ยงไป
เอ๊ะมดดำ เรื่องนี้เลย

ผมก็บอกว่าคุณมดดำน่าสงสารมากเลย
พอยิงตัวสปอร์ตของเขาออกไปปุ๊บนะ

นี่ปรากฏว่าไอ้รูปที่มีคนเป็นสลักอะ

อย่างที่ฉันบอกเมื่อวานว่าตอนฉันขึ้นไปฉันก็เห็นแล้วใช่ป่ะ

คนที่ชื่อดับไปผูกคอตายตรงนั้นด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง อุ้ยอุ้ย

แต่จริต

ไปค่ะ ขอภาพที่เป็น เมื่อวาน ครับผมแน่นอนฮะอย่างที่บอกว่าก็มีเรื่อง มีราวเกี่ยวกับกรณีของการปิดถ้ำนาคาครับ
ในอุทยานแห่งชาติภูรังกาจังหวัดบึงกาลเนี่ย

นั่นไงนั่นไงอันนั้นแหละคือปัญหาที่ควรจะเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่เลย
คือขยะมหาศาลสองเริ่ม มีการแบบว่าเอาพวงมาลงพวงมาลัยเอาอะไรอย่างเงี้ยไปเข้าไปเหมือนกัน
ครับนะฮะแล้วก็สามเนี่ยก็คือมีการเขียนขีดเขียนจริงคือแต่ไม่ได้ไปสลักถึงคำว่าอะไรอย่างนั้นอะ
คุณไม่ต้องไปเบอร์หรอกค่ะคุณอย่าไปโอ้โหหนุ่ม นี่เป็นไง ทาก่อนเพื่อนเลย
รู้ เชิญฮะ
ขอให้ความเท่าเทียมกันทุกคนนะ หนุ่มเอ้ย นะ แม่สอง คนนี้มีอะไรไม่บอกด้วย
เรื่องอมหิตเนี่ยเธออันดับหนึ่งอยู่แล้วล่ะ ฉันว่านะ เอาละ เอาจริงเหรอมด
อย่างที่บอกท่านผู้ชมฮะเขาก็บอกว่าไปสลักคำไม่เหมาะสมหรือเปล่า
คนคิดไปต่างบางคนอาจจะไปมองว่าคอตึ๊กตึ๊ก

คนส่วนใหญ่เห็นแวบแรกก็จะไม่อ่านว่าดาบหรอกแต่จะอ่านเป็นคำอื่นแทน
ก็ผมก็ผมบอกจริงนะเมื่อวานผมก็ว่ามันไม่ใช่คำนั้น
ไม่ใช่ แต่ผมไปอ่านเขาเป็นว่าเป็นคำว่าคาบ

ที่จริงหินก้อนนี้นะฮะผู้รู้ก็คือถามว่า
มันมีรอยอันนี้มาตั้งแต่สิบปีที่แล้วพี่หนุ่ม ครับ
ปีที่แล้วแล้วคนที่เขียนหินก้อนนี้ชื่อว่าดาบ
ซึ่งเขียนไว้ตั้งแต่ยังไม่เป็นเป็นเมืองจังหวัดบึงกาล
เขียนไว้ตั้งแต่เป็นเป็นอำเภอเป็นอำเภอบึงกาล
แล้วตอนนั้นหินก็ยังเอาจริงถ้าตามความเชื่อนะ
อันนี้แล้วแต่คนนะตามความเชื่อจริงแล้ว

เมื่อก่อนนี้คือที่นี่เป็นที่ปฏิบัติธรรม
เป็นที่ปฏิบัติธรรมของพระเป็นที่ปฏิบัติธรรมของหลวงปู่

จะไปฝึกจิตกันอยู่ข้างบนนี้สารกรรมฐาน
ก็จะมีคนที่ชื่อดาบเนี่ยเมื่อสิบปี

แล้วคุณจะถามผมทำไมเรารู้ไหมผมก็บอกผมไม่รู้
แล้ว คนที่ชื่อ ดาบเนี่ยเขาไม่ได้อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง ผมผิดตรงไหนเนี่ย
เขาเคยอยู่ช่วยอาจารย์วินิตสุเมโทเธอเคยสัมภาษณ์นี่คนนี้
ใช่ไหม ใช่ไหมฮะ อาจารย์วินิตเนี่ย ใช่ครับใช่ครับ เคยสัมภาษณ์ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยคนที่ชื่อดาบเนี่ยเขามีหน้าที่แบกหามไม้

ลูกหาดที่เราวันนี้จะเห็นเป็นที่วิปัสนาม

เคยคอยคอยขนไม้ขึ้นไปสร้างเป็นที่วิปัสสนาของพระที่อะไรอย่างเงี้ย

เป็นคนที่ขนของขึ้นไปไปซ่อมแซมถ้ำชายมงคล

ปัจจุบันคนที่ชื่อดาบเนี่ยตายไปแล้ว
เสียชีวิตไปแล้วเมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมา

แล้วก็รอยเขียนเนี่ยมีมานานแล้ว
ไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นสังเกตดูฮะ
แต่ปรากฏว่าทำไมคนถึงเอารูปนี้มาแชร์กัน
เพราะปรากฏว่าเมื่อก่อนตะไข้มันขึ้นเต็มไปหมด

ก็คือไปขูดหวยกับคนที่ชื่อดาบชื่อดาบเนี่ยแหละ

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ
ร่องรอยตามหนังสือเนี่ยมีตะไคร่อยู่คาดสันนิษฐานว่าคอหวย

เลยมีภาพเช่นนี้เผยแพร่สู่สาธารณชน
หินก้อนนี้ไม่ใช่ส่วนที่
บางคนบอกใช่ส่วนหัวพญานาคหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ โอ้แต่คล้าย
ไม่ใช่ส่วนหัวพญานาคแล้วก็ปรากฏว่าณวันนี้
คนที่ชื่อดาบอะอืมหลังจากเมื่อสิบปีเขาก็ผูกคอตายเฮ้ย
ผูกคอตายข้างบนนั่นแหละ ข้างบนบนภูลังกาเลยเหรอ ภูลังกา
ก็ตรงเนี้ยแหละอ๋อเหรอตรงที่เป็นเป็นเป็นเจดีนะฮะ
ซึ่งเขาบอกหินก้อนนี้อยู่ในถ้ำนาคารนั่นแหละถ้าสมมุติคุณเข้าไปใน
ถ้ำนาคาจะสังเกตง่ายเพราะว่าจะมีตัวเลขห้าสามสี่เขียนเอาไว้
อืมคือ ฮะก็ไม่รู้เขาเขียนไว้ตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้ว
โค้ดเขาห้าสามไม่รู้อะเขาก็คนนี้เขาเป็นคนสลักคนเดียวกันคือห้าสามสี่กับ
ชื่อตัวเองคือชื่อดาบ อ๋อเหรอ แล้วดาบนี่คือดาบเป็นคนสลักไว้เอง
ดาบเป็นคนสลักไว้เอง หลัง จากสลักปุ๊บตัวเองก็ไปตายว่า ตัวเองได้ ตัวเองได้ขึ้นมาถึงอ๋อแล้วก็ตายแล้ว
ตรงเจดีอยู่ดีก็ตายอะอยู่ดีก็ตายไป ผูกคอหรือไง
หรือตายเอง อ้าวผูกคอตายก็ไม่ได้อยู่ดีๆก็ตายสิ ผูกคอตาย ฮะ
คุณจับผิดอะไรอยู่ ก็ผูกคอตายไปอยู่ดีก็ตายได้ยังไงเรา
ก็อยู่ดีเขาก็หยุดเสียชีวิตอะไรอย่างนี้ อยู่ดีๆก็ถ้าอยู่ดีๆก็ต้องเสียชีวิตไปเลย
แต่ถ้าผูกคอตายนี่ไม่ได้อยู่ดีตาย ก็คือต้องเดินไปผูกคอตาย
อีหนุ่ม ลาหูย้ายเนี่ยนะไม่อยากจะด่าเธอมันเหนื่อยมันเจ็บคอ โหมอง
คุณแม่มีคนฝากบอกรักคุณแม่มาเต็มเลยเขา บอกว่าผูกคอตายตรงบริเวณอ่างอ่างนั่นแหละ
ตรงใกล้ใกล้ตรงนั้นแหละตรงใกล้ตรงนั้นเลยล่าสุดวันนี้เขาจะมีพ่อจ้ำ
อย่างที่เราไปเอ่อคำชโนธเขาก็จะมีพ่อจ้ำ พ่อจ้ำบึงโขงหลงเนี่ย ครับ
เขานำประกอบพิธีตั้งสารปู่เจ้าปู่อือลือเนี่ยจุดทูปเก้าดอก
ขอให้คนที่ขีดเขียนก็คืออันนี้ไม่เกี่ยวแล้วล่ะ อืม
คนที่ขีดเขียนคือคนที่ชอบไปขีดเขียนข้างในอะ นะ อ่าฮะ
แบบไม่ดีมีอันเป็นไป นะแล้วก็ขอให้เจ้าปู่เนี่ยช่วยเป็นหูเป็นตา นี่ไง
จับคนที่มาลงโทษพร้อมฝากบอกนักท่องเที่ยวว่าอย่าไปขีดเขียนอย่าไปแตะต้อง ครับ
ปรากฏว่าวันนี้นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวเขาบอกเลยครับ
เรื่องการปิดถ้ำนาคาเนี่ยมีผลกระทบมาก
จะเชื่อไหมว่าตอนนี้โรงแรมเต็มทุกที่ ใช่
รถตู้เต็มหมดเลย พื้นที่ ในชุมชนเต็มแล้วก็ยังกระทบต่อผู้ประกอบกิจการโรงแรมที่มีการสั่งจองไว้ล่วงหน้าถูกต้อง
ส่วนตัวมองว่าการจัดการของอุทยานแห่งชาติเพียงลำพังเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอ
ครับจะต้องใช้กำลังคนเจ้าหน้าที่มากกว่านี้น่าสงสารนะฮะเจ้าหน้าที่ตรงนั้นวันนั้นเคยไปคุยกับเขาพี่หนุ่ม
เงินเดือนเขาเป็นเดือนไม่ถึงหมื่น น่าสงสารมากแล้วเขาต้องทำงานกันอย่างหนักจริง เข้าใจ
ยังไงทางการก็ควรจะไปช่วยเขาเนาะ ไปช่วยเขาเถอะจริง ไปช่วยหน่อย
แล้วก็ชาวบ้านทุกคนก็พร้อมอยู่แล้วเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็การปิด
ปิดเฉพาะถ้ำนาคานะฮะอันนี้ขออนุญาตอธิบายให้ชัดเจนว่าถ้ำนาคาปิด อืม
ตรงกลางขึ้นถ้ำนาคาปิดทั้งหมดแต่อุทยานแห่งชาติภูลังกายังเปิดเหมือนเดิม
อยู่ ถ้ำมาปิด นะฮะ เฉพาะตัวถ้ำมาปิด ซึ่งคุณแม่ถ้าเกิดจะไปหาจุดที่คุณแม่ที่ หมดเลย
ปิดหมดปิดหมดแล้วเพราะต้องขึ้นต้องขึ้นไปผาใจขาดใช่ไหมจริงปิดหมดหัว
เหอเนี่ยปิดหมดเพราะตอนนี้คือแบบว่าเดี๋ยวเขาขอหามาตรการว่าจะทำยังไงหนึ่งถูก
อย่าไปขูดขูดเขาเลย
มันห้ามไม่ได้เลยอะคนเหล่า นี้บางทีขึ้นไปแล้วก็ไปสร้าง อ่า
เรื่องราวแบบนี้ แบบว่าตัวเองไปถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เพราะพี่ได้คุยกับเจ้าวาดมดที่วันนั้นไปนั่งคุยอะ

ดูดิมันไม่ใช่เฉพาะดาบไอ้ดาบอีกอันหนึ่ง

ตัดมือมันทิ้งไม่แล้วมันเอาอะไรไปสลักกัน
ได้อย่างนั้น ก็มีด มีดพกไง มีด แซะปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บอย่างเงี้ย มีดพกเวลาเขาเดินป่าเขาพกอยู่แล้ว ใช่ โทอะไรนะโกสิน ดิ้นรนกันเนาะ อ่าฮะ
อันนี้ยังดีที่ไม่ตรงตรงพญานาคตรงนี้

มดดำคชาพามากฉายาของเธอ

นะ ไม่ใช่

คุณแม่ถามเวลาเขาด่าคนอื่นอะ
คุณแม่ถามหน่อยมันคือโมเมนต์ที่ควรจะอ่านแล้วบอกคุณแม่ ก็ใช่ไงฉันกำลังเล่าอยู่ว่ามันมี
อะไรอะไรยังไงสารแหน่ อ๋อไม่พี่หนุ่มก็อยากแจ้งไงว่าคุณผู้ฟังเขาชอบมดดำเออ เขาชอบคุณเขารักคุณ บอก

ได้ไหม บอกตอน เออ บอกตอนเบรกแล้วฉันก็มี ปั่นใหญ่เลยปั่น ไปบอกเออโทรบอก เธอนั่งทามิสทีนต่อไป

เอาใจลูกค้าเรียก อันนี้แหละจริงๆ เดี๋ยวผิวแห้งพี่หนุ่มเดี๋ยวผิวแห้ง
ผม โอ้โห นั่นแหละเจ้าของมิสทีน
โหนี่กิน เลยอะเอา ตรงๆนะ

เลียเข้าไป เลียเข้าไป
ทีนเต็มบ้าน มิทีนเต็มบ้านโบ๊ะบะโบ๊ะบะ
เอ้าโอเคสำหรับอีกเรื่องหนึ่งแพนสุรเกียรติ เมื่อวันก่อนนะฮะ ค่ะ
ไปดื่มเหล้ามาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ขับรถนะฮะไปเฉียวชน
ปรากฏมีการเจรจากันแล้วไม่ยอมลงมาจนกระทั่งตำรวจมา
แล้วก็โทรตามคุณแม่คุณแม่มามีเหตุทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ
ไม่ยอมที่จะไปเป่าแอลกอฮอล์
ท้ายโทรศัพท์หาสายสายหนึ่งสายนั้นก็บอกมาบอกว่าเนี่ย

บอกยอมรับที่เขาทำไปเพราะเขาเมาแล้วเขาขาดสติ
เขาบอกเขาเป็นลูกคนธรรมดาบอกวอนจะไปด่าแม่เขาเลยที่เขามาปกป้อง
นี่เขาขึ้นอย่างนี้ ผมขอโทษทุกคนครับ นี่ไหมฮะ อ่าเขาบอกแบบนี้ฮะบอกว่าอืมอือฮึ
ผมขอโทษครับผมรู้สึกผิดกับเหตุการณ์ในวันนั้นที่เกิดขึ้น
ตอนนี้สภาพจิตใจผมแย่มากอยากขอโทษกับทุกคนขอโทษสังคม
ขอโทษทางพี่คู่กรณีที่ผมขับรถชนขอโทษพี่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่
ขอโทษช่องเจ็ดนะฮะขอโทษแฟนละครที่เป็นแบบอย่างที่ไม่ดี
และขอโทษคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องมาเดือดร้อนเพราะผมการเมาแล้วขับเป็นสิ่งที่ไม่ดี
ทำให้ขาดสติและการไม่มีสติทำให้พังทุกอย่าง
มันเป็นบทเรียนครั้งสำคัญในชีวิตของผมที่ผมจะไม่ทำตัวแบบนี้อีกผมขอโทษครับ
และสิ่งที่อยากจะพูดก็คือผมเป็นคนธรรมดานี่แหละครับที่บ้านไม่ได้มีฐานะร่ำรวย
ทำงานเช้าค่ำเหมือนทุกคนหาเลี้ยงดูตัวเอง
จึงอยากบอกทุกคนนะฮะว่ากับการที่แม่ออกมาปกป้องผมมันเกิดจากความรักของคนเป็นแม่
ซึ่งถ้ามันจะผิดขอให้ทุกอย่างมาลงที่ผมเพียงคนเดียว
อย่าว่าแม่ผมเลยผมสงสารแม่ผมรักแม่ครับฮะ
ขอโทษทุกคนในสังคมอีกครั้งหนึ่งครับ นี่คือในมุมของน้องแพน ครับผมนั่นแหละ
นะถ้าน้องรู้จักผิดชอบชั่วดีรู้จักขอโทษว่าคนให้อภัย คน ดีมากแต่ ล่าสุดล่าสุดเข้าไปอีกช่อง เจ็ดได้มีการออก แถลง การ ปลดทางคุณแพนเนี่ยออกจากการเป็นนักแสดงของช่องเจ็ด หมด คือตัดสัญญาทิ้งอะ อ่าอ่าจริงด้วย ไม่เพราะตัวจริงน้องเป็นคนดีมาก นะแมนแฮนซัมมดรู้จักไหม ฮะ ค่ะ จดหมาย ปลดเหรอ ค่ะ จะ หุย
เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นอย่างมากดังนั้นทางช่องจึงขอยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดของแพนสุรเกียรติตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ
โอ้โห นะฮะอันนี้ช่องเจ็ดเขาก็ลงดาบนะครับก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับ
แต่ในมุมของน้องแพนเองเขาก็ออกมาขอโทษนะฮะเพราะว่าเขาเองก็เรียกว่า ยอมรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ผมเชื่อว่าพอยอมรับไปเนี่ยคนคนไทยด้วยกันเนี่ยก็ ก็ให้อภัย ให้อภัยอยู่แล้ว
เพราะดีกว่าบางคนที่ไปทำเรื่องแล้วก็ไม่ยอมรับว่าตัวเองผิดก็ยังจะรู้สึกว่าตัวเองแบบถูกอยู่เสมอ
แต่ว่าอันนี้เขายอมรับว่าเออเขาก็ผิด ไม่ต้องห่วงลูกแพนไปอยู่กับพี่มดดำได้ เขายอมรับแต่เมา
ถึงบอกไงเจ้าของมิสทีนคุณอะไรนะ นะ นะ หนุ่มเลียครับพับพับพับพับพับลิ้นเราๆนะ อะไปไปไป ผ่านผ่านไปขนหน้าแข้งเต็มเหรอ นะครับผม ไม่ กำลัง

นักเลงพอ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับแต้วณฐพรมาแรงมากๆ

ตัวแฟนนี่ไง อะกลับมาเรื่องแต้วนิดนึงนะฮะ
แต้วทะเลเดือดโพสต์ภาพนี้
ไฮโซไนอดไม่ไหวถึงกับโผล่กลางคอมเมนต์กลางไอจีน้องเลย
เป็นอีกหนึ่งสาวครับที่ทั้งเซ็กซี่แล้วก็แซ่บในเวลาเดียวกัน
แถมตอนนี้เนี่ยโลกของเธอยังเป็นสีชมพูอีกด้วยนะครับ
สำหรับน้องแต้วนัทพรนั่นเองที่ยกแก๊งเฟอร์บี้ไปเที่ยวพักผ่อน
รับลมทะเลนะครับผมล่าสุดน้องแต้วได้โพสต์ภาพของตัวเอง
ขณะใส่ชุดว่ายน้ำสีขาวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ
ยืนโพสต์ท่าชิวๆบนเรือยอช งานนี้เนี่ยเผ็ดจนไฟลุกไอจีกันเลยทีเดียว น้ำเตรียม
ไฮโซประไนยังเข้ามากดไลค์ในความแซ่บนี้อีกด้วย
ต่อมาทั้งคู่ได้พร้อมใจโพสต์ภาพคู่ครั้งแรกนะครับ
เพราะแค่ภาพก็บอกทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่หลังจากที่โพสต์ภาพเปิดตัวไปไม่นาน
ก็ดูเหมือนว่าทัวร์จะลงกรุ๊ปใหญ่กันเลยทีเดียว
ไปลงเขาทำไม คนเราก็ต้องมีแฟนไหมวะ อืมนะฮะ

ถูกนะครับผมแต่อันนี้คือน้องแต้วแบบแซ่บมากไงตอนนี้
เหมือนกับเปิดตัวแบบให้คนรู้แบบจริงจังอะไรอย่างนี้
ไม่ก็คือเขาไปเที่ยวภูเก็ตกันคุณแม่ก็คือก่อนหน้านี้
เขาก็มีภาพหลุดภาพไฮโซไนอยู่ในเฟรมตลอด
แต่วันนี้เป็นวันแบบว่าเป็นทางการเป็นออฟฟิเชียล
นั่งภาพคู่กันครั้งแรกหลังจากหลังจากที่ก่อนมีคนบอกว่า
เปิดก็เปิดเลยค่ะหรือก็แบบเมื่อไหร่จะเปิดคะ
ส่งมาบอกว่าอยากให้พี่หนุ่มทานวีกิฟต์ด้วยค่ะ
ผมบอกให้นะอันนี้ผมไม่ได้นะน้อง

นี่ ผมไม่ดูขออนุญาตนะ นี่

ต่อพอโปรโมชั่น เห็นไหมอ่า นางซื้อมาใช้เลยวะ

เอาให้หมด ฮะอะไรกัน

ผมอีกแล้วเหรอไอ้ชาวอ่านบ้างสิวะ นี่ผมเพิ่ง อะไร

นี่ผมก็เพิ่งอ่านไปเอง ฮะ อะนี่ ข่าวดารา
นึงอนันดาอนันดาทำมุ้งมิ้งกับแฟนอะพี่หนุ่มไปดู ไหนอนันดาอยู่ไหนอะ อนันดาอยู่ไหน ไม่ นี่มันโรนัลโด ครับผมนะฮะ มีบ้าง โรนัลโดเบรกสอง

อนันดาทำหน้าแบ๊วมุ้งมิ้งแฟน
ว่าทำอะไรกันอะอ่าโอเคก็เนี่ยล่ะค่ะเขาทำหน้าแบ๊วนั้น
ดิ Timing. มาทำอะไรกัน But sweeting and nanaking and monkey timing.

กลับมา โหเกี้ยวกาดอีกแล้วอะ
พีคกับตอสก็กลับมารักกันแล้ว

ถูกต้องอย่างที่ก็บอกว่าโอ้โหทุกอย่างกลับมาหวานเหมือนเดิม

พีคกับตอสเนี่ยก็โดยก่อนหน้านี้ทั้งคู่เขาเลิกรากันไป

แล้วก็แน่นอนว่าความรวยของไฮโซหนุ่มคนนี้ไม่ธรรมดา
เพราะหนุ่มตอสเนี่ยเป็นลูกชายของนักธุรกิจชื่อดังครับ
ในโอกาสที่แบบว่าจริงแล้วกำลังติดตามความรักของคู่นี้

มูลค่ากว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านบาท

ถูกแล้วคุณพ่อพ่อน้องตอนนี้วัยรุ่นมากเลยนะ

นะฮะเฟี้ยวมากพี่เคยเจอสองครั้งแล้ว

เขาหมดแล้วเวลาเขาสิบเก้านาฬิกาแล้ว

เออไปก็ไปดื้อฮะ ไหว้ราหู
เวลาหุ่น
สวัสดีครับ